คือจริงดูมันเหมือนไม่ยากแต่ที่มันยากเนี่ยเพราะมันไม่มีใครเห็นการกระทำความผิด
ใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อไม่มีการเห็นกระทำผิดก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเด็กเนี่ยตายเพราะอะไร
ตอนนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าทำไมเด็กขึ้นไปตายตรงนั้น
ใช่ไหมครับเด็กจะขึ้นไปตามลำพังได้ไหมผมเชื่อว่าไม่ใช่
เด็กจะต้องมีคนพาไปหรืออุ้มไปนะฮะอันแรกก่อนเราต้องคิดว่าเพราะเด็กไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินลงไป
ไปถึงขนาดนั้นจะหลงไหมผมว่าก็ไม่หลงไม่กล้าขึ้นไปแน่ และศพถูกถอดเสื้อผ้าหมด
แสดงว่ามีการกระทำมีการกระทำมีการอุ้มเด็กเอาเด็กไป
มีการกระทำเพราะว่าศพกับเสื้อผ้าก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับก็มีการกระทำแน่นอน
สองคนที่พาไปเนี่ยเราต้องมาวิเคราะห์ว่า คนที่จะพาไปสมมติถ้าคนไม่รู้จักเนี่ย
เด็กมันจะร้องไหมใช่ไหมเด็กมันต้องร้อง เด็กเขาต้องร้อง
สองถ้าไม่ร้องแสดงว่าคนที่เอาไปนั้นรู้จักกันใกล้ชิดกัน
หรืออีกอันนึงเอาละอาจจะคิดมากไปอาจจะเป็นโจรก็ต้องมีอะไรมาล่อ
หรืออย่างน้อยก็บังคับหรืออุดปากหรือจับไปไม่ให้ร้อง ก็เป็นไปได้นะครับ
นี่นี่เราวิเคราะห์กันดังนั้นเอาเป็นให้ฟังว่าคนที่ที่ตายตรงนี้ต้องมีคนพาไปและทำให้ตาย
คิดอย่างนี้นะครับแต่นี่เราก็มาย้อนดูว่าเด็กเนี่ยช่องคลอด
เรามาดูเราคิดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยมันมีอยู่คนที่จะเสียชีวิตได้ก็คือหนึ่ง
ต้องเอาไปเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศค่ะเอาละสองอาจจะถ้าเกิดไม่โกรธกันคิดมากไป
จะพาลูกเขาไปแก้คงแก้แค้นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมฮะ
สามเด็กหลงไปเป็นไปได้ไหมก็ไม่ใช่ ดังนั้นเราเขาเลยก็เจาะจงมา
น่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพศใช่ไหมครับพอเรื่องเพศเขาก็มาดูศพว่าศพเนี่ย
มันมีการละเมิดทางเพศหรือไม่ค่ะตอนเนี้ยเอาละผมไม่รู้ว่าผลการตรวจ
บางคนบอกว่าพบร่องรอยบางคนบอกไม่พบร่องรอยดังนั้นเนี่ยที่อวัยวะเพศ
หรือบาดแผลที่ศพเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงเหตุที่เกิดขึ้น
นี่นี่คือหลักสำคัญมันจึงค่อนข้างที่บอกว่ายาก
เพราะมีเห็นมันต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ตัวนี้ ที่ดีเอนเอตัวนี้
ค่ะ เอ่อรองรองวิชัยคะเรียนถามแบบนี้นะคะคือว่าคือ
เดี๋ยวอีกสายหนึ่งเนี่ยเราจะคุยกับเรื่องของนิติเวศนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการพิสูจน์บาดแผล
ว่าตกลงมีหรือไม่มีหรือร่องรอยที่เจอเนี่ย

คือเนื่องจากในข่าวมีผู้ต้องสงสัยเยอะเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะน้อยลง
เราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงที่น้อยลงเหลือใครบ้างที่ต้องสงสัยอยู่

เวลาที่ตำรวจจะหาคนต้องสงสัย
จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นคนใกล้พื้นที่
อาจจะนอกพื้นที่แต่ว่าอยู่ในเวลาและวันที่เกิดเหตุ
โดยที่จะสงสัยคนที่มีประวัติทางคดีก่อน
สงสัยคนที่เคยมีชาวบ้านเห็นว่ากินเหล้าเมายา
มีชาวบ้านเห็นว่าเคยไปแห่คนนั้นไปทำคนนี้
คือต้องเป็นคนกลุ่มนี้ก่อนเหรอคะที่ต้องโดนนะคะ
เอาอย่างนี้อย่างที่ผมพูดไปเนี่ย
ตำรวจก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่า
ใครล่ะที่จะใกล้ชิดเด็กและนำเด็กไป
ดังนั้นคนที่ต้องสงสัยทั้งหมดเนี่ย
เขาต้องเอามามาสอบสวนทั้งหมด
เขาจะไม่ไปตัดประเด็นว่าคนนี้ใกล้เคียงกว่า

เอาเว้นว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

แล้วเขาต้องคิดแล้วว่าเป็นญาติหรือเปล่า

ใครที่มีสาเหตุโกรธเคืองกับบ้านนี้บ้าง

สามอาจจะเป็นคนที่มีเปิดคดี
หรือมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเพศ

เขาก็เกิดเขาก็ต้องเอามา
ดังนั้นคนไหนที่เขาสงสัยว่ามีพฤติกรรมเนี่ย

เขาจะไม่บอกว่าคนนี้น่าเชื่อถือ

บางทีคนที่เราคิดว่าอย่างเช่นบอกบางคน
ก็ต้องหาคดีอาญามามาก่อน

เขาไม่ทำก็ได้เพราะบางคนเขาเกิดเกี่ยว
เคยทำเกี่ยวเรื่องทรัพย์ก็ไม่ทำเรื่องเพศก็ได้เข้าใจไหม

แต่บางทีเขาไม่ทำกับเด็กก็ได้

เขาต้องเอามาสอบสวนทั้งหมด

มีพยานหลักฐานอย่างอื่น

เขาสามารถจะถึงจะตีวงแคบ

เขาก็สามารถจะตรวจดีเอนเอได้

อะไรที่มันมีดีเอนเอของเด็กเนี่ย
ไปติดมือก็ได้ รองรองวิชัย

สามารถบอกได้ว่าสาเหตุการตาย
คืออะไรหรือแม้กระทั่งสามารถบอกได้ว่า

มันมีถ้าเกิดเรามีร่องรอยการข่มขืนเนี่ย

ก็ตีวงแคบมาแล้วกลุ่มที่จะทำมีใครบ้าง

ถ้าไม่มีหลักฐานเลยเนี่ย

กลุ่มไหนที่อาจจะมีการโกรธเครื่อง

หรือเราคิดลึกเข้าไป

อาจจะยังไม่ถึงกับการข่มขืนก็ได้

เร็จความไข้ก่อนค่ะอ่าแล้วก็ไม่มีหลักฐาน

จะเอาอะไรปิดปากอุดจมูกก็

ใช่ไหมครับเอาถุงพลาสติกมาคุมหัว

สารและนิติเวศเนี่ยเขาสามารถจะตรวจได้

สาเหตุการตายค่ะ

เขาจะบอกว่าสาเหตุการตายนี่มีอะไร
และผมเชื่อว่าเดี๋ยวหมอจะต้อง
พิสูจน์ได้ได้ว่าสาเหตุการตายคือเพราะอะไร ค่ะ

จะตีวงแคบขึ้นมากกว่านี้ ค่ะรองคะจริงๆฉันมีมีประเด็นรายละเอียดปลีกย่อยอีกพอสมควรแต่ทีนี้เดี๋ยวในส่วนของรายการจะยังตามคดีนี้อยู่นะคะเดี๋ยวถ้า ถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือสงสัยเดี๋ยวขออนุญาตต่อสายรอง ในช่วงนี้เพิ่มเติมนะคะ ครับ ได้